ยังคงตามกันต่อกับเรื่องของคดีหวยอลละเวงนะฮะสามสิบล้าน เพราะว่าตอนนี้ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็บอกว่าแน่นอน
เรื่องนี้เนี่ยมันจะมีทั้งที่คนพูดจริงแล้วก็คนพูดโกหกสองฝ่ายระหว่างทางด้านของครูปีชากับหมวดจรูนนะฮะ
ตอนนี้ความคืบหน้าในเรื่องของการสอบสวนก็คืบหน้าไปแล้วประมาณร้อยละเก้าสิบแล้วก็จะรู้ผลทันสิ้นเดือนนี้นะครับ
ผลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง กล่าวถึงความคืบหน้าในการตรวจสอบข้อเท็จจริง
คดีสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านว่าการสอบประคำทั้งเจ๊เกียวเจ๊กุ้ง
ซึ่งเป็นตัวละครที่เป็นผู้ค้าสลาก

ซึ่งจำเป็นต้องพิสูจน์ที่มาของคำให้การของแต่ละคน
ว่าเป็นเพราะเข้าใจข้อได้จริงหรือข้อเท็จจริง
หรือได้ยินจากคนอื่น
เพราะการพูดออกมาเนี่ยมันยังพิสูจน์ไม่ได้
ว่าเห็นจริงหรือเปล่าหรือไปฟังเข้ามา
ส่วนเรื่องของการสอบสวนร้อยตำรวจตรี
ที่ไปรับผิดชอบทำสำนวนคดีนี้
ได้ข้อเท็จจริงพอสมควรแล้ว
แต่ยังต้องใช้เวลาต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง

พร้อมอธิบายถึงที่มาของคดีนี้ว่า
จุดเริ่มต้นไม่ได้มาจากเรื่องของการทุจริต
แต่มาจากความเชื่อของแม่ค้าว่าเป็นคนขายสลากชุดนี้
ที่ถูกรางวัลให้กับลูกค้าประจำคนหนึ่ง
ส่วนตำรวจที่ทำคดีนี้มองว่ามีประสบการณ์ในการทำคดีน้อยไปหน่อย
เมื่อมีคนเข้าไปแจ้งความพร้อมกันสองคน
คนหนึ่งสามารถอธิบายได้ว่าซื้อสลากมาจากใครหรือที่ไหน

ทำให้เกิดความเชื่อเอ็นเอียงไปฝั่งคนที่จำได้

แล้วทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ว่าท่านคะคดีนี้มีความคืบหน้าไปแค่ไหนแล้ว

ท่านบอกว่าคดีมีความคืบหน้าไปเยอะกว่าร้อยละเก้าสิบ
อีก ห้า วันเชื่อว่าจะสามารถสรุปสำนวนคดีได้ทันอย่างแน่นอน
ยืนยันว่าคดีนี้มีฝ่ายหนึ่งโกหก
และอีกฝ่ายหนึ่งพูดความจริงอย่างแน่นอน
ก็คือคดีนี้มีแกะอย่างแน่นอน
ส่วนในวันแถลงข่าวจะนำตัวครูปรีชา
แล้วก็หมวดจรูนมาร่วมแถลงข่าวในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ด้วยหรือไม่

ท่านจะเป็นผู้พิจารณาเอง
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีกับผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้ยังไม่มีใครแจ้งข้อกล่าวหา
จึงต้องรอผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงออกมาก่อน
จากนั้นจึงจะนำมาพิจารณาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือไม่อย่างไร
ขณะที่ทางด้านของพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
หลังได้มีคำสั่งให้ไปช่วยราชการ
ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตอนนี้ยังไม่ติดต่อเลย

ภายหลังทำหนังสือขอเลื่อนเข้ารายงานตัว
ซึ่งหนังสือบอกว่าจะเลื่อนมาจนถึงวันพรุ่งนี้
ครับล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีคำสั่ง
นุมัติให้พลตำรวจโทชูวิทย์เจริญนาค
รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรี
และร้อยตำรวจเอกจิรยุทธ์ชัชรินกุล
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรี
ทั้งสองนายให้ไปปฏิบัติราชการที่กองบังคับการปราบราม
โดยขาดจากตำแหน่งเดิมด้วยอีกสองนายนะครับ
สำหรับคำสั่งดังกล่าวเกิดขึ้นจากกรณีที่พันตำรวจโทชูวิทย์เนี่ย
เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีสลากินแบ่งรัฐบาล

ฐานะที่เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ส่วนร้อยตำรวจเอกจิระยุทธ์เนี่ยคือเจ้าของคดีดังกล่าว
และยังเป็นคนที่รับแจ้งความจากคู่กรณีทั้งสองคน

กองบังคับการปรับรามคุมตัวไปสอบสวน
และมีอาการเคร่งเครียดอย่างมากครับ
จนเจ้าหน้าที่นั้นต้องดูแลอย่างใกล้ชิดทีเดียวนะฮะ
เรื่องนี้ก็อาจจะมีบุคคลมีสีไปเกี่ยวข้องด้วย
หรือไม่อย่างไรต้องติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปด้วยนะครับ